อีกหนึ่งเรื่องค่ะต้องฝากกันสำหรับทะเลใต้
ก็เป็นดินแดนที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทย
เป็นเมืองไข่มุกอนามันนะคะ

เหมือนเหตุการณ์นี้ก็มีการแชร์คลิปกันเกิดขึ้น
เรือเนี่ยจะจอดแทนที่จะไปผูกกับทุ่น
ปกติกลับทิ้งสมอลงไปในแนวปะการังค่ะ ภาพเรือสปีดโบ๊ทนำเที่ยวสองลำ
ที่เข้าไปจอดทอดสมอทิ้งลงไปในทะเล ซึ่งก็เป็นแนวปะการังน้ำตื้น
บนเกาะพีพีจังหวัดกระบี่แทนการผูกกับทุ่นที่อยู่ใกล้กัน
แล้วก็ยังนำเรือเข้าไปในเขตห้ามเข้าที่มีทุ่นไข่ปลาล้อมรอบอยู่
ถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊กนะคะชื่อว่าคุณจารีตณตะกัวทุ่ง
ระบุข้อความตำหนิเรือนำเที่ยวค่ะ ว่ามาหากินที่เกาะพีพีแบบกอบโกย
อย่างสิ้นคิด ขาดความรู้เรื่องการท่องเที่ยวอย่างมีคุณภาพ
พร้อมเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบด้วยนะคะ
ซึ่งหลังจากมีการแชร์ภาพและข้อความออกไป
นะคะนายบุญเชาตั้งสิริภัยศาล
ผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขากระบี่
ก็ได้แจ้งให้ทุกหน่วยงานที่ออกตรวจตราในทะเล
ตามแผนกระบี่โมเดลป้องกันอุบัติเหตุทางทะเล

ให้ดำเนินการจับเรือทั้งสองลำนี้ทันทีค่ะ
เนื่องจากฝ่าฝืนกฎระเบียบการเดินเรือในน่านน้ำไทย
ไม่ปฏิบัติตามและทำลายการท่องเที่ยว
ขณะนี้อยู่ระหว่างการติดตาม
แต่ทราบแล้วนะคะว่าเป็นเรือจากจังหวัดภูเก็ต
ที่นำนักท่องเที่ยวไปเกาะพีพี
เมื่อวันที่ หก เมษายนที่ผ่านมาค่ะ